ยาเสพติดยาบ้าเวลาคนมันเสพแล้วก็บ้าสมเชื่อค่ะ
น้องชายค่ะคุณผู้ชมเสพยาบ้าจนคลั่งหลอนขนาดไหนคะ
หอนถึงขนาดที่ว่าไปเอามีดดาบยาวสักประมาณนี้ค่ะ
มาทำไมเห็นเปรย์ตรงนี้ไหมคะ ใช่ครับ
มาแทงพี่ชายยังไม่พอตัดนิ้วขาด
หลังจากนั้นเหมือนกิโยตินนะคะฟันคอคือทานโทษนะคะ
ศีรษะเนี่ยหลุดออกมาจากบ่าเลยอะออกมาจากคอเลยอะเนี่ย
แล้วเนี่ยแยกกันอยู่แบบนี้ค่ะตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้ก็คือบ้านเลขที่ร้อยสามสิบแปด
ตำบลเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดน้องคายนะคะ
ที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปถึงเนี่ยต้องเอาผ้าสีขาวไปคุมแบบนี้
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าอธิพงศ์พลเสนอายุสามสิบปีนะคะ
ตอนแรกนอนอยู่บนเปรย์กลางบ้าน
ตอนที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปถึงเนี่ยสภาพโอ้โหศีรษะ
ตกอยู่ที่พื้นนะคะส่วนลำตัวค้างอยู่บนเปล โอ้ยตรวจสอบตามร่างกายนะยังไปพบมีรอยถูกแทงเข้าที่หน้า
โดนฟันนิ้วขาดด้วยคือเลือดนี่ไม่ต้องพูดถึง
นองเต็มพื้นเลยนะคะส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอให้การกับตำรวจค่ะ น้องชายของผู้ตายนั่นแหละ
ชื่อว่านัทธพลพลเสนอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
แล้วเป็นน้องชายแท้น้องชายแท้คนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปพบมีดดาบยาวสักประมาณสองฟุตค่ะ
คราบเลือดเนี่ยติดอยู่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเนี่ย
ดับอันนี้ค่ะคุณผู้ชมนัทธพลบอกว่าอ๋อไม่ปฏิเสธอะไรเลย
เพราะผมเป็นคนฆ่าพี่ชายเองตำรวจก็เลยควบคุมตัวนะคะ
ไปตรวจปัสสาวะอ้าว ไม่พบสารเสพติดโรสลินคุณมั่วเหรอ
ตอนแรกบอกว่าไหนว่าคุ้มครั่งจากการเสพยาไง
นี่ไงเจ้าตัวบอกว่าเสพก่อนหน้านี้นานแล้ว
แต่ฤทธิ์ยาเนี่ยมันยังหลอนอยู่ค่ะแต่ไปตรวจปัสสาวะเนี่ยไม่พบแล้ว
คือคือเสพยาบ้าจนหลอนแล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยทางจิตเวท
ก็ขาดยาพอขาดยาเสร็จปุ๊บก็อาการหล่อมันกำเริบนะคะ
จากการสอบถามทราบว่าผู้ตายกับผู้ต้องหาเนี่ย
เขาอยู่บ้านเดียวกันพ่อแม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
เมื่อสองวันก่อนพ่อแม่เพิ่งจะกลับมาเยี่ยมที่บ้านเอง
กติเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายกันนะคะ
แต่ฝ่ายนัทพลน้องชายเนี่ยก็จู่ไปทำร้ายร่างกายพี่ชาย
แล้วตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะปลดประจำการจากทหารเกณฑ์กลับมาอยู่บ้าน
แต่อย่างที่บอกไปค่ะติดยาเสพติดติดถึงขนาดที่ขั้นว่าหลอนอะ

ให้ทานยารักษาอาการจิตเวท
แล้วปรากฏว่าไม่ทานขาดยาก็เลยกลายเป็นว่า
ถึงแม้ว่าจะเสพยาบ้ายาบ้าจะไม่มีฤทธิ์ค้างในปัสสาวะแล้ว
แต่อาการเหล่านั้นมันยังหลอนอยู่นะคะ

รอวันจะบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอะ ใช่ครับใช่ครับ